คุณผู้ชมยังอยู่ไทยรัฐทันข่าวนะคะ
เรายังมีข่าวสารให้ติดตามกันต่อค่ะ
เรื่องนี้ที่จะพาไปดูเนี่ยเป็นเรื่องสลด
เพราะว่าเป็นเรื่องของคุณยายวัยเก้าสิบสองปี
ถูกฟันเสียชีวิตอย่างโหดเยี่ยมอยู่ภายในบ้าน
ทีนี้ปรากฏว่าไปตรวจสอบดู
ขณะเกิดเหตุคุณยายอยู่กับลูกสะพ้าย
ซึ่งเมาและพูดจามไม่ได้สติค่ะ
ส่วนลูกชายก็เมาอ้างว่ากลับมาช่วงเย็น

ก็เลยเรียกญาติให้มาดูค่ะ
ตำรวจสภเมืองอ่างทองเข้าไปตรวจสอบที่บ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้
ในตำบลโภษะอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ

ซึ่งมันหยดมาจากพื้นไม้ด้านบน
พอขึ้นไปชั้นสองของบ้านพบนางสวงจันประดับอายุเก้าสิบสองปีแล้วอะค่ะ

พบบาดแผลถูกทำร้ายด้วยของมีคมที่ศีรษะหลายแผล
ลำตัวก็มีร่องรอยถูกแทงอีกสองแผล
ใกล้กับศพพบมีดทำครัวหนึ่งเล่มวางอยู่ภายในตะก้าพลาสติก
และตู้ยาสามัญประจำบ้านก็ตกมาอยู่กับพื้น

คือนางสาววันนาแก่นจันทึกอายุห้าสิบหกปีเป็นลูกสะพ้าย
อาการที่พบคือเมาเหล้าค่ะ

และตะโกนด่าทอนายสุรศักดิ์จันประดับอายุห้าสิบเอ็ดปีสามี
ซึ่งเป็นลูกชายของคุณยายผู้เสียชีวิตนะคะ
ตัวนายสุรศักดิ์เองเป็นยังไงเมาเหมือนกันค่ะแต่ยังพอพูดจารู้เรื่องบ้าง
เขาปฏิเสธบอกเขาไม่ได้ทำร้ายแม่อ้างว่าขณะเกิดเหตุเขาไม่อยู่บ้านนะ
เขาเพิ่งกลับมาตอนเย็นค่ะแล้วเห็นเลือดไหลหยดลงมาจากพื้นบ้านชั้นสอง
คิดว่าต้องมีอะไรผิดปกติก็เลยออกไปตามญาติให้มาช่วยดู
และตัวเองก็สงสัยว่าภรรยานี่แหละเป็นคนก่อเหตุเพราะเป็นคนนิสัยก้าวร้าว
เออมีเลือดหยดมาแต่ไม่ขึ้นไปดูเองตามญาติให้มาดูนะคะ
ส่วนนายสุภเริกพงพละหลานชายบอกว่าบ้านที่เกิดเหตุปกติมีคนอาศัยกันสามคนค่ะ
ก็คือนางสาววันนาลูกสะพ้ายนายสุรศักดิ์ที่เป็นลูกชาย
แล้วก็นางสวงผู้เสียชีวิตที่สายตาก็ไม่ค่อยดีแล้วแล้วหูก็ตึงคือตามอายุค่ะ
เก้าสิบสองปีนะคะลูกเนี่ยจะให้คุณยายอยู่ในบ้านไม่ให้ออกไปไหน
ส่วนลูกสะพ้ายและลูกชายเนี่ยเมาสุราทีไรตีกันเองเป็นประจำนะคะ
อันนี้ทางญาติที่เป็นหลานชายเขาก็บอกให้ฟังค่ะ
ล่าสุดนะคะทางตำรวจสภ.เมืองอ่างทองก็นำตัวผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบสวนขยายผล
นายสุรศักดิ์ลูกชายผู้ตายให้การบอกว่า
อกบ้านกลับมาตอนเย็นเห็นเลือดหยดมาเข้าไปดูเห็นแม่ถูกทำร้ายเสียชีวิต
ส่วนนางสาวนาลูกสะพ้ายผู้ตายซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยที่อยู่กับนางสวง
ก็ยังคงปฏิเสธเหมือนกันนั่งร้องไห้บอกว่าจะลงแดงอยากดื่มสุรา
แล้วก็อาเจียนขึ้นไส้ตลอดเวลาค่ะ จากการตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุอีกรอบนึงเนี่ย
พบว่าห้องด้านล่างบริเวณเตียงไม้เนี่ยมีกางเกงยีนเปื้อนเลือดวางเอาไว้ด้วย
แต่นางสาวนาปฏิเสธบอกว่าตัวเองเนี่ยนุ่งกางเกงยีนตัวเดียวยังไม่ได้ถอดออกนะคะ
ตอนนี้ตำรวจก็เลยต้องเร่งรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ยค่ะ
แล้วก็จะออกหมายจับผู้กระทำความผิดมาลงโทษต่อไปนะคะเดี๋ยวต้องรวบรวมหลักฐานก่อน
แต่ว่าก็อยู่กันสองสามคนนะในบ้านหลังนี้นะ
ก็น่าสงสัย ค่ะ